เสียหายหลายร้าน จริงเพราะอะไรคะรถเก๋งคันนี้เขาเสียหลักค่ะ จริง ครับ
แล้วก็ไปพุ่งชนไปกวาดตรงนั้นน่ะร้านรวงต่างหลายร้านจริง
และแถมพอชนแล้ว ไม่ได้ลงมาดูนะหนีไปเลยค่ะ ครับ
ไป หมดเลย อะ ใช่ร้านลาบร้านตัดผมมินิมาร์ทโอ้โหเนี่ย กวาดไปหลายร้านจริง
ตู้ซักผ้าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญร้านขายไก่ย่างร้านขายกาแฟ
หมดค่ะ ใช่ ร้านขายกาแฟสดน่าสงสาร เขาเข่าทรุดเลยเจ้าของเนี่ยฮะ
โหนี่เกิดขึ้นตรงห้องแถวนะคะริมถนนอุดรสามพร้าว
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีคือจริงเกิดขึ้นสักประมาณตีสองได้ค่ะ
รถเก๋งขาวคันนี้ก็เสียหลักแล้วก็มาพุ่งชนร้านค้าร้านอะทั้งแถบอะ
ไปหมดเลยแต่รถเก๋งคันนี้คือสภาพเขายังไปต่อ
คุณผู้ชม ไม่ได้หยุดไม่ได้ลง มาดูอะค่ะ ใช่โอ้โฮ เดี๋ยวชนหนักขนาดนี้เนี่ย นะ
จะตามตัวกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เนี่ยนะคะพอตื่นเช้ามาเห็นร้านตัวเองเป็นแบบนี้แล้ว
โอ้จะไปตามตัวคนที่มาชนร้านได้จากที่ไหน
เอาคลิปนี้โพสต์ลงโซเชียลตามหาเลยคนขับเก๋งคันนี้

เพราะว่าตั้งกี่ร้านที่พังเสียหายไป

เมื่อกี้ไงที่คุณบุ๊กบอกว่าน่าสงสารที่สุด
คือร้านขายกาแฟสดเพราะว่าเสียหายหนักมากนะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าคิดดูดิ
ผมลงทุนเปิดร้านได้อาทิตย์เดียว
ร้านผมไปหมดเลยเปิดร้านต่อไม่ได้
แค่ร้านผมร้านเดียวนี่ความเสียหายนี่
ก็จะเฉียดแสนนะเจ็ดหมื่นกว่าบาทแล้วอะค่ะ

แล้วจะตามมาได้ยังไงรถเก่งคันนั้นน่ะ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าในที่เกิดเหตุเนี่ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเจอเป็นป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียนรถขอไข่จอจานสามหกห้าเก้าอุดรนี่

อย่างน้อยจะได้สาวไปถึงตัวเจ้าของรถ

ตอนนี้เขาเอาป้ายทะเบียนนี้ไปลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้เป็นหลักฐานที่สพเมืองอุดรแล้วนะคะ
แล้วความคืบหน้านักข่าวติดต่อไปยังตำรวจอ๋อ
นี่สรุปคือได้ลงบันทึกประจำวันไว้
แต่พอทีมข่าวติดต่อไปที่ตำรวจ
ตำรวจบอกว่าอยากให้เอาป้ายทะเบียนคันนั้นน่ะ

ยังไม่ได้เอาป้ายทะเบียนไม่ได้เอาหลักฐานนี้ไปไง
ก็จะได้ตามคู่กรณีมาชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นี่เท่าที่ดูเนี่ยร้านเนี่ยอย่างน้อยเจ็ดร้านแล้วอะ
พี่เจ้าของร้านต่างเขาลงความเห็นเหมือนกันเลย
สงสัยคนขับเมาเมาขับมาชนแล้วก็หนี
ก็กลัวไงว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตรวจเจอเอาเป่าวัดแอลกอฮอล

แต่ยังไงคุณก็ต้องมารับผิดชอบนะทำร้านเขาเสียหายแบบนี้ค่ะ
ไม่ยากหรอกนะฮะเจอป้ายทะเบียนเป็นหลักฐาน